ช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนมีฝนตกลงมาแล้ว
เรียกได้ว่าจังหวัดพยาวเข้าสู่ต้นฤดูกาล
เห็ดพอออกหลังฝนตกและบอกเลยว่าชาวบ้าน
เขาขุดมาขายรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ
ออกมาให้ชาวบ้านออกมาเก็บคือต้องบอกว่ามันปุ๊ดปุ๊ดเพราะมัน เอาอีกแล้ว คุณไปปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดแต่เขาจะไม่กล้ากินเห็ดนะ มันผุดผุดผุดออกมาเยอะรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เริ่มที่จะนำเห็ดเผาะออกมาวางขายที่ตลาดแล้วนี่คือตลาดสดท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะกิโลกรัมละ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วตอนนี้ ต้นฤดูราคาสูงนิดนึงนะคุณผู้ชมต้นฤดูการเห็ดเผาะราคาสูง ราคาดี

มากฤดูการเห็ดเพาะทีไรก็ต้องซื้อเขาบอกมันก็คุ้มค่าที่ จะซื้ออันนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนเพราะว่าอย่างที่บอกราคามันยังสูงอยู่ใครที่รู้สึกว่ายังแพงอยู่ก็รอกลางๆฤดูเดี๋ยวราคามันจริง